ก้าวขึ้นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
แล้วก็เกือบจะได้เป็นตัวแทนพัก
ตำแหน่งประธานธิบดีเมื่อเกือบ เจ็ด ปีก่อน
ไม่น่าแปลกนะครับที่หลายฝ่ายมองว่า

ตำแหน่งประธานาธิบดีในปีนี้
ก็จะสามารถชี้ชัดได้นะครับว่า
ฮิลาลีจะไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่
เราจะลองย้อนไปดูบทบาททางการเมืองและก้าวย่าง

กว่าที่เธอจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทุกครั้งที่นางคลินตันขึ้นปราศัยหาเสียง
จะต้องมีการเปิดเพลงดังที่คุ้นหูอย่างรอ

สัญหาตัวแทนพักเพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

ทั้งนางฮิลารีคลินตันและนายเบอร์นี่แซนเดอร์
มีคะแนนสูสีกันแบบหายใจรดต้นคอในหลายรัฐ
ซึ่งแม้ว่านางคลินตันจะเอาชนะนายแซนเดอร์สได้

ที่เธอชนะนายแซนเดอร์อย่างขาดลอย
จากเสียงสนับสนุนของชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน
แต่การชี้ชะตาว่าเธอจะได้เป็นตัวแทนพักหรือไม่

ระบุว่าวุฒิสมาชิกแซนเดอร์ส

นางคลินตันมีคะแนนนำนายแซนเดอร์

ยุต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี ก็เป็น
ฐานเสียงของนายแซนเดอร์ จนทำให้

และทำงานเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้หญิงมาตลอด

อาจเริ่มปันใจไม่สนับสนุนผู้หญิงด้วยกัน

ที่เธอพยายามสร้างความเป็นกันเองกับประชาชน

เห็นได้จากภาพของเธอที่ถ่ายคู่กับผู้นำ

ในขณะที่เธอดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ

คราวที่แล้วที่เธอพยายามแสดงถึงความแข็งแกร่ง
เพื่อไม่ให้มองว่าเธอมีความแตกต่าง
จากอดีตผู้นำสหรัฐที่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชาย
ไปดูเส้นทางทางการเมืองของนางคลินตัน
ก้าวเข้าสู่วงการการเมืองเต็มตัว
ด้วยการเป็นสมาชิกวุฒิสภาของนครนิวยอร์ก

จากนั้นเธอได้ก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองระดับชาติ
ด้วยการลงชิงชัยเพื่อเป็นตัวแทนพักเดโมแครต
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อย
แต่เธอก็ต้องพ่ายแพ้ให้แก่นักการเมืองหน้าใหม่อย่างนายบารักโอบามา
ซึ่งสร้างความอับอายให้แก่เธอเป็นอย่างมาก
แต่นางคลินตันก็ยังใจกว้างพอที่จะช่วยหาเสียง
และสนับสนุนนายโอบามาในฐานะคนพักเดียวกัน
ให้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ส่วนเธอก็ได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาที่นางคลินตัน
ได้แสดงความสามารถอันโดดเด่นไปยังนานาชาติ
จนทำให้คะแนนความนิยมของเธอเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบหก เมื่อปี สองพันห้าร้อย
สำหรับภารกิจปิดท้ายในฐานะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ก็คือการชี้แจงต่อสภาคองเกรส
ถึงการรับมือกับเหตุจราจนที่เกิดขึ้นที่สถานกงศูนย์สหรัฐ
ในเมืองเบงกาซีประเทศลิเบียเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งพักเดโมแครตมองว่าการสอบสวนเรื่องนี้
มีเป้าหมายเพื่อสกัดกั้นเส้นทางสู่ธรรมเนียบขาวของนางคลินตัน
อย่างไรก็ตามแม้เธอจะพ้นตำแหน่งมาแล้ว
แต่เธอก็ต้องตกเป็นข่าวอื้อเช้าอีกครั้ง
หลังมีการเปิดเผยว่านางคลินตันใช้อีเมลส่วนตัวในการทำงานในตำแหน่งนี้มานานถึง สี่ ปี
ทั้งที่รัฐบาลสหรัฐมีกฎระเบียบชัดเจนให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับใช้อีเมลของรัฐบาลเท่านั้น
โดยเธอยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์ใจและไม่ได้ทำอะไรผิด
และไม่คิดว่าการใช้อีเมลส่วนตัว รวมทั้งไม่ได้ใช้โทรศัพท์ของรัฐบาล จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ซึ่งถ้าหากเธอสามารถฝ่าฟันศึกครั้งนี้จนเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตได้สำเร็จ
นางคลินตันจะเป็นผู้หญิงคนแรกของสหรัฐที่ได้รับเลือกเป็นตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย